ส่วนราชการภาคเอกชน และนักวิ่งทุกท่านครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ที่ได้มีโอกาสที่มีจำนวนมากขึ้นในทุกๆปี
ไม่ว่าเป็น ชาวขนอมเอง รวมไปถึงนักท่อง
เยี่ยม
ปีนี้ด้วย และเพื่อน